จ้าแฮดแท็กหวานเบลล่าลงรูปคู่

เรียกได้ว่าต่อให้มีชิงชงชงชังอะไรมา

รอดูเลยนะคะว่าจะไปดูแสงเหนือกับสวีท

แน่นะเพราะว่าคุณแม่ก็ไปด้วย

เขาร้องเพลงดีใจด้วยนะ